คุณผู้ชมเรื่องของอุบัติเหตุก็ฝากเตือนกันทุกวีทุกวัน

เนี่ยสี่แยกไฟแดงบางทีนะครับมันไม่มีไฟแดงด้วย
ในการชะลอรถและถ้ามาแบบไม่ชะลอรถแล้วเรา
โอ้โหโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อย่างที่บอกครับทางร่วมทางแยกนะครับ
มาเนี่ยก็ต่างคนต่างก็มาในความเร็วระดับหนึ่ง
แต่ก็ไม่ถึงกับเร็วมากจนเกินไป
แต่ด้วยความที่ว่าลืมผมว่าลืม
คือถ้าเป็นทางที่จะต้องเลี้ยวประกบกับทางแยกแบบนี้

โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมันก็เป็นแบบนี้
เพราะว่ามันหยุดไม่ทันจริงในจังหวะกระชั้นชิด
อย่างที่เห็นครับสะกิดกัน
แต่สะกิดกันจนเนี่ยข้างหน้าของรถเก๋งเปิดเปิงไปเลยครับ
คุณผู้ชมครับก็เกิดความเสียหายแบบนี้
ที่เอามาให้ดูเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะฝากเตือนจริง

แล้วก็ไม่อยากให้ทุกใครทุกคนต้องเสียเวลากับการที่จะต้องมานั่งซ่อมแซมรถตัวเองแบบนี้นะครับค่ะ
ใช่ค่ะเสียเวลาด้วยนะคุณผู้ชม
ก็ระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันบริเวณทางร่วมทางแยกแบบนี้นะคะ

แป๊บเดียวแต่ว่าไม่เสียเวลานานดีกว่านะคะ